อกตั้งรอบนี้สมุทรปราการมีสสเพิ่มเป็นแปดคนแชมป์เก่าอย่างพลังประชารัฐในยุคที่ไร้แกนนำอย่างนายชนสวัสดิ์อัศวเหมคอการเมืองวิเคราะห์จะกระทบสนามเลือกตั้ง
ณวันนี้แข่งกันสามพรรคหลักคือพลังประชารัฐในฐานะเจ้าถิ่นสายบ้านใหญ่ตระกูลอัศวเหม
พรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายประชาประสบดี

เริ่มจากเขตหนึ่งนายอัครวัฒน์อัศ

ต้องเจอกับนางสาวพันธิดามงคลสวัสดิ์
อดีตแอร์ฮอสเตสสาวจากพรรคก้าวไกล
และตัวเบียดแทรกคือนางสาวแพรวพันธ์ภูพิบูล
คนรุ่นใหม่ที่เคยทำงานมวลชนในพื้นที่มาก่อน

อดีตสสและอดีตนายกเทศบาลตะบนแพรกษา
เจอสายแข็งในพินโยกิจเลิศภัยโรธ

ตัวแทนคนรุ่นใหม่จากก้าวไกลที่กำลังมาแรง
เขตสามนายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัย

ตามด้วยนายพิชัยแจ้งจัญญาวงจากพักเก้าไกล
และตัวเบียดแทรกที่ประมาทไม่ได้
คือนางสาวพริมภูลเจริญพักพลังประชารัฐ
เขตสี่นายวุฒินันบุญชูจากพักเก้าไกลแชมป์เก่า
ครั้งนี้เจอนายวรพรอัศวะเหมจากตระกูลบ้านใหญ่
อดีตประธานสภาเทศบาลตะบนบางปู
และนางสำริทเหมะภรรยาของนายวรชัยเหมะ
อดีตสสและอดีตแกนนำมวลชนคนเสื้อแดง

เขตห้าพลังประชารัฐนายจตุรนนกขมิ้น
ลูกชายนายทรงชัยนกขมิ้นนายกอบตราชาเทวะ
เจอคู่แข่งคนสำคัญจากพักเก้าไกล

โดยมีนายนิติพลบุญเพชรจากพรรคเพื่อไทยเป็นตัวเบียดแทรก
เขตหก นายถาปกรณ์กุลเจริญพลังประชารัฐยังยืนหนึ่ง
ตามจี้ด้วยผู้สมัครจากพักเก้าไกล
นายวิรพัฒน์คันทะและนางนรมนธานธรรมรงจากภักดิ์เพื่อไทย
เขตเจ็ดทายาทบ้านใหญ่นายต่อศักดิ์อัศวเหมพลังประชารัฐ
เจอคู่แข่งสำคัญคือนายประชาประสบดีจากพรรคเพื่อไทย
และนายบุญเลิศแสงพันธ์จากพักเก้าไกล

เขตแปดในกรุงศรีวิลัยสุธินเผือกพักพลังประชารัฐ
เจอสายแข็งจากพักเพื่อไทยนางสลินทิพย์สุขวัฒน์
ต้องเจอกับนายไตรวัฒนอิ่มใจจากพักก้าวไกล
เป็นอีกเขตที่แข่งขันเข้มข้น

กลุ่มบ้านใหญ่อัศวะเหมพลังประชารัฐ
ต้องเปิดศึกทั้งพักเพื่อไทยพักก้าวไกล

เมื่อตระกูลอัศวะเหมสิ้นหัวเรือใหญ่ชนสวัสดิ์
ของพลังประชารัฐจะลดดีกรีร้อนแรงลงหรือไม่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน